คำถามใหญ่เลยก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยคดีหรือว่าการเยียวยาไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะตั้งแต่คุณแม่นะคะเขาพาลูกชายอายุสิบหกปีนะคะกับคุณแม่อีกท่านหนึ่ง
ที่ลูกเสียชีวิตมาพบที่มูลนิธิ
ค่ะ เรียนก็ประสานท่านอธิบดีอภิญญานะคะอธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะคะ
โทรศัพท์ไปหาท่านแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยไปพบเลยนะคะ
ไปพบก็เอา ครอบครัวทั้งสองครอบครัวเนี่ยนะคะไป ไปร้องเรียนอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะคะ
ท่านอธิบดีอภิญญาท่านก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ชำนาญการมารับเรื่องนะคะ
โดย ก็จะเรียก ค่าแรงที่นายจ้างยังไม่ได้จ่ายหรือจ่ายยังไม่ครบนะครับเป็นที่หนึ่ง
อันที่สองก็คือในเรื่องของประกันสังคมท่านก็ให้ฝ่ายประกันสังคมมาคุยด้วย
แล้วก็จะนะฮะเรียกนายจ้างเนี่ยมาขึ้นทะเบียนประกันตนนะฮะ
เพื่อให้คนทั้งสองคนได้มี เงินช่วยเหลือ
ในด้านประกันสังคมเพราะว่านายจ้างไม่เคยทำประกันสังคมเลยนะคะ
ซึ่งถ้าบอกว่าทำประกันสังคมได้เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยก็จะได้รับเงินทั้งคนบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะคะ
ประเด็นต่อมาก็คือท่านก็ประสานกับท่านผู้การผู้บังคับการชื่อสุกฤต
นะคะท่านผู้การของ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะ
แล้วก็ท่านภูมิกับอิทธินะคะซึ่งเป็นสพพยุหคีรี
ก็ขอให้เร่งดำเนินคดีนะคะตามกระบวนการยุติธรรมขอความเป็นธรรมด้วย
เพราะว่าน้องผู้ชายที่อายุสิบหกต้องสอบสหวิชาชีพ
ก็ยังไม่ได้สอบสหวิชาชีพแต่ว่าตำรวจเขาก็มีสอบปากคำไปบ้านแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าน้องเนี่ยอายุสิบหกนี่ยังไม่ได้สอบเนี่ยก็ประสานทั้งท่านผู้การแล้วประสานทั้งผู้กำกับอีกทีด้วยก็คาดว่าเดี๋ยว
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะตามอีกทีว่าวันไหนนี่จะสอบสหวิชาชีพ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนปลาจีนบุรีเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเดินทาง
หวัน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเดินทางไปที่นั่น
ก็คือจะมีรถนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ค่ะ

ยังไม่ได้มีสัญญาณว่าจะมีอะไรสะดุดติดขัดหรือว่าเป็นปัญหาใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่น่าจะมีแต่ว่าทางตำรวจคือคือถ้าถ้าแรงงานกระทรวงแรงงานเนี่ยคิดว่าร้อย
เพราะว่าเด็กนี้เขาคือเด็กแล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยก็คือคนทำงาน
ซึ่งเขาในฐานะเขาเป็นลูกนายจ้างเนี่ยเขาจะต้องดำเนินการให้นะคะ
ฉะนั้นกระทรวงแรงงานก็จะต้องเร่งดำเนินการคือไปเรียกเรียกนายจ้างเนี่ยค่ะไปแล้วก็ไปตกลงนะคะอันนี้ชัดเจนนะคะ
แต่สำหรับในเรื่องของตำรวจเนี่ยเรียนก็บอกว่าต้องให้แบบความเป็นธรรม
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยคือเด็กอายุสิบหกเนี่ยนะคะกับอีกคนสองคนหรือว่าคนขับ
แล้วก็นายจ้างเป็นคนเรียกสี่ห้าคนขึ้นไปข้างบน
แต่ว่านายจ้างเขาก็ที่ที่ฟังดูนะคะ
เขาจะพูดเหมือนตัดความรับผิดชอบไปให้คนขับรถอะไรอย่างนี้
ตรงนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ก็ตำรวจก็ต้องตอบกันแล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ก็ใครเป็นพยานหลักฐานอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนเจ็บก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลคนหนึ่งตายคนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ อีกสองคนนี้ก็ออกมาแล้วน้องอายุสิบหกก็ เจ็บเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ค่ะ
เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรสะดุดเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราประสานกับทางมูลนิธิอีกทีหนึ่งนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณทางคุณปวีนาก่อนนะคะ